อิขุนัพ

เอาออกจากอวนกัน แต่ที่ว่าลงเรือก็ไม่ใช่ว่าได้กินทุกตัว บางตัวก็ไม่กินลงมาเที่ยว อ่าลงมาเที่ยว ที่นี่ทำหมันหมดทุกตัว วัคซีนครบ ทุกตัว เที่ยว ตอนนี้เรามีกี่ตัว ตอนนี้สี่สิบกว่า